ดูเหตุตระหนกกันเมื่อวานนี้หลายคนงงกันไปไก่ตา แตกเลย ค่ะ

ถึงกับต้องจุดเทียนโรแมนติกก่อนวาเลนไทยกันเลยนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าเลย
ที่สนามบินนานาชาติกระบี่ค่ะ

แต่ว่าบางทีผู้โดยสารที่มาจากต่างชาติ

คราวนี้เมื่อวานนี้ไม่สามารถตรวจได้เลย

เพราะไม่ฉะนั้นก็อาจจะเกิดปัญหาตามมาได้

ใช้ไฟจากโทรศัพท์มือถือบ้าง
จุดเทียนกันบ้างในการตรวจพาสปอร์ต
นักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ

เพราะว่าไฟดับตั้งแต่เก้าโมงเช้าไปจนถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
ส่งผลกระทบต่อการทำงานอย่างหนักเลยค่ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าระบบอินเตอร์เน็ต
จำเป็นมากในการตรวจเช็คข้อมูลด้านอาชญากรรม
เรื่องประวัติบุคคลที่เป็นชาวต่างชาติ
เมื่อวานเนี่ยตั้งแต่เก้าโมงถึงบ่ายสามโมงครึ่ง
มีเครื่องจากกลุ่มสแกนดิเนเวียมาสามลำ
จากจีนอีกสี่ลำจากมาเลเซียอีกสี่ลำ
รวมแล้วผู้โดยสารอยู่ที่ประมาณ สองพัน คนค่ะ
ซึ่ง สองพัน คนนี้เข้ามาในกระบี่
โดยที่ไม่ได้ผ่านการตรวจประวัติส่วนบุคคล

เพราะว่าไฟฟ้าขัดข้องนี่แหละค่ะ

ปล่อยนักท่องเที่ยวทุกคนออกจากสนามบินด้วย
สาเหตุที่เกิดขึ้นเป็นเพราะว่าเมื่อวานนี้

เขาปิดระบบจ่ายไฟเข้าไปในสนามบิน

ปกติแล้วการแจ้งปิดแบบนี้ก็แจ้งล่วงหน้าแล้วล่ะ
ทีนี้ปัญหามันเกิดก็คือว่า
เครื่องปั่นไฟสำรองของสนามบินเนี่ย
จู่เกิดใช้การไม่ได้ในอาคารหนึ่งบางจุดค่ะ
ซึ่งสนามบินก็เรียกช่างมาแก้ไขแล้ว

สุดท้ายก็กว่าจะใช้งานได้เป็นปกติก็นู่นเลยค่ะ